นี่ถ้าเรื่องซ่อนเงินพี่เบิร์ต
ช่วยออกหัวคิดออกไอเดียให้นครหน่อย
ฟังไว้แล้วเอาไปใช้
จะได้ ไม่ต้องเป็นบัวใต้น้ำ นี่ เอ

ไม่จะไปซ่อนตรงไหนศาลพระภูมิ

ยกช้างขึ้นอ๋อที่มีช้างมีม้านะ

เอานี่พูดถึงช้างแก้บน
นี่ช้างอะนะยกขึ้น

ไม่เหรอ เอาแล้วเป็นยังไง ไม่ใช่อะสิ ก็เมียฉันน่ะมันดันไปทำความ
ความสะอาดไปล้างสาร เออ ไป
ร้อนอะ แล้วหลังจากโดนน้ำแล้วเงินน่ะ ก็ เออ
แดดร้อนปั๊บเริ่มแห้งมันก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น เออ ช้างล้ม ของขึ้น พอช้างล้มปั๊บ

มันบอกว่าโอ้ยนี่ทำความสะอาดแป๊บเดียว
เจ้าที่ประทานเงินให้เลยเหรอ

เธอนี่ล้างสารมาสองอาทิตย์กว่าแล้ว
สงสัยช่วงนี้เจ้าที่จะช็อต
ดูมันคิดได้

กูทั้งที่เบียดที่แอบ ฮะ เออ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเฮ้ย เฮ้ยใคร
โอ้โฮยี่แหวลต้มหูเพชรโอ้โฮเสีย

พระนี่พระสมเด็จรักษาทุกโรค
พ่อเสียนอนติดเตียงมาสามเดือน

เตียงติดเนื้อมาเลย โอ้นอน นอนนานเลยดิ

ว่าแต่ว่าวันนี้เสียมาที่ร้านฉันเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยฮะ
กะว่าจะมาซื้อของให้เด็กหน่อย
ดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ย เสี่ยมีเด็ก

โอ้ เจ็ด

ก็ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่

ตกลงเฮียเปลี่ยนไปเพลง ซื้ออะไร

เพิ่งเพิ่งเปิดไม่ได้เราจะไม่ลดราคาหรอกครับ

ร้านกูขายของชำมาซื้อรถได้ยังไง

ตกลงจะมาซื้อรถอะไรครับ

แต่ มี น้อย แต่ มี น้อย

ของผมถูกกว่าและบ่งบอกถึงความเป็นไทย

นี่ใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วตกลงรถของเล่นแบบนี้แบบไหนราคา

เจองานยากซะแล้วล่ะครับคุณสายฝน
กับคำถามรถของเล่นสามแบบ
ไม่รู้ว่าจะตอบถูกหรือเปล่า
หรือจะต้องกลับบ้านพอรถของเล่นกันแน่
ช่วงหน้ามาดูกัน